แม้ว่าจะมีน้ำท่วมมีน้ำป่าไหลหลากมา
แต่มันก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อพี่ที่เขาทำงานอาชีพนี้ค่ะ
โอ้ โหคุณขานึกว่าแข่งวิบากเหมือนกันนะคะมอเตอร์ไซค์วิบากสุดยอด โอ้โห

ถูกต้องค่ะเป็นยังไงคุณปรายศนีย์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
และไม่มีอะไรมาหยุดกั้นความพยายามของพี่ปรายศนีย์คนนี้ได้

เรื่องราวนี้นะคะถูกโพสต์โดยเฟซบุ๊คบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดค่ะ

ไปส่งจดหมายกลับมาเจอน้ำป่าซัดเส้นทาง
ไม่รู้ว่าทางไหนเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ดูสิสภาพถนนหนทางก็เป็นแบบนี้
หนุ่มปรายศนีย์ในคลิปนี้นะคะ
ชื่อว่านายสัตวัชชัยใหม่โมง
หรือว่าโก้บุรุษปรายศนีย์ปอนหนึ่งศูนย์
ตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาทจังหวัดตาก

มีคนถ่ายเอาไว้ตอนที่ไปส่งจดหมาย
แล้วเส้นทางที่ไปเนี่ยมันเกิดน้ำป่าซัดไปพอดี
แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับมิสเตอร์โก้คนนี้เลย
คุณดูนี่ค่ะตามภาพที่เห็น
ทางมันทุลักทุเลพอสมควรนะ

เพื่อจะไปยังจุดหมายปลายทาง
เรื่องราวของคุณโก้เนี่ยเขาไม่ธรรมดา

คุณโก้เป็นคนนำจ่ายเพียงคนเดียว
คุณดูแต่ละครั้งที่ต้องนำจ่าย
บอกเลยนะต้องใช้เวลา สองถึงสาม วัน
ถึงจะนำจ่ายครบทั้งตำบล

คุณโก้ต้องนอนค้างบนดอยเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม
บางวันลงมาไม่ได้ก็ต้องนอนพักค้างที่นั่น

แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณโก้นะคะ
ไกลแค่ไหนลำบากแค่ไหน
ปรายศนีย์ไทยก็ไปส่งค่ะ

นี่ถ้าเขาไม่ได้มีอาชีพเป็นปรายศนีย์

เขาต้องขับมอเตอร์สคอร์สแข่งตาม
วิบงวิบากทั่วโลกแน่เลยแล้วอะอีกนิดนึงแต่ว่าต้องชื่นชมนะคุณผู้ชม
ไกลแค่ไหนคือใกล้จากมิสเตอร์โก้
ค่ะได้เห็นอีกมุมหนึ่งการทำงานของปรายศนีย์ด้วยนะคะ